นะครับ อย่าบอกคอนดอมเดี๋ยวพูดคอนดอม
ที่ทองหล่อซึ่งปัจจุบันนี้น้องทุกคนเนี่ย

ไม่มีใครเป็นโควิดเลย
มีการถอดหน้ากากช่วงที่ดื่มและกินอาหาร

อันนั้นแสดงว่าเขาไม่ได้ไปงานวันเกิดมะตูม

ออกจากห้องไปเจอน้องที่ร้านกาแฟครับนะครับ
ซึ่งปัจจุบันน้องก็ไปเจอทุกคนแข็งแรงกันดี

ในช่วงที่กินอาหารเพราะเหมือนออกไปกินข้าวเนี่ย

แล้วก็อยู่ห้องทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ออกไปไหน
แล้วก็กลับห้องตอนไปท็อปใส่หน้ากากตลอดเวลา
เขาว่าอย่างนั้นสิบสามมกราคม
ช่วงประชุมได้ใส่หน้ากากตลอดเวลา
เพราะเป็นแบบว่าได้ตลอดเวลาการประชุม
หลังจากเสร็จแล้วก็กลับชั้นสามสิบสี่ที่ทำงาน

แล้วก็อยู่ห้องไม่ได้ออกไปไหนอีกเลย

สิบหกมกราอันนี้แหละคือวันที่เกิดขึ้น
ออกจากห้องไปกินเลี้ยงวันเกิดที่โรงแรม
ตามที่เป็นข่าวนะครับ ค่ะ

ถอดหน้ากากช่วงเวลาที่ดื่มและกินอาหาร
และประมาณเที่ยงคืนก็เดินทางกลับคอนโด
มกราคมเขาน่าจะรับเชื้อวันที่สิบหกมกรา
มกราคมเนี่ยอยู่ห้องทั้งวันไม่ได้ออกไปไหน

มกราเวิร์คฟอร์มโฮมแต่แวะไปคาเฟ่

ก็เดินทางกลับยี่สิบเอ็ด work from home
และช่วงค่ำเนี่ยเดินทางไปกินซุกี้คนเดียว

ยี่สิบสองไปตรวจที่โรงพยาบาลปิยเวช
ด้วยการแห่โพรงจมูกเพื่อหาเชื้อ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายก็ทราบผลฮะ

ทางโรงพยาบาลก็ส่งรถมารับจากคอนโดเนี่ย

เพื่อรอดูอาการจนกว่าจะหายเป็นปกติ
อันนี้ก็คือก็ออกมาชี้แจงไทม์ไลน์ทั้งหมดแล้ว
เป็นงานเดียวกับทางนักข่าวท่านหนึ่ง นะครับแล้ว

แต่วันนั้นที่เขาแจ้งมา

เขาก็บอกละเอียดว่าเขากำลัง ใช่ว่า บอกตั้งแต่แรก
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือข้อมูลที่มันมีการเชื่อมต่อกันไปตรงเนี้ย
มันไปตกหล่นหรือไปอะไรยังไงกันตรงไหนอันนี้เราไม่ทราบ
แต่เราก็ได้เห็นอยู่แล้วเมื่อกี้นี้ว่า
มีการบอกว่าไม่ได้แจ้งว่าไปไหนอะไรยังไงถูกไหมฮะ ไม่ได้แจ้งข้อมูล ค่ะ
แต่อันนี้คือไทม์ไลน์ที่ชัดเจนอ้าวคนนี้โอเคจบนะฮะตัดไปเพราะว่าแกก็ชัดเจนละ
ก็เหลืออีกสองท่านนี้ นะฮะความชัดเจนเดี๋ยวรอทางทางกทมประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้
เรื่องของเจ้าหน้าที่ของภาครัฐก็คือเจ้าที่ตำรวจนั่นแหละ